ทุกผู้ชมครับสับปะเรอนะฮะต้องบอกว่าของเขาแรงจริง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเกิน หก ร้อยล้านแล้วถ้าสมมุติว่า
กำลังพุ่งเข้าสู่เจ็ดร้อยล้านแล้ว

อยากไปดูคือมิวว่าชอบเรื่องเกี่ยวกับผีอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
แล้วดูไทยบ้านก่อน จะได้แบบรู้ว่าตัวละครแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเขามี ที่มา ค่ะ ตอนนี้ติดอันดับใน Netflix ยอดนิยมคนดูของไทยบ้าน ใช่ ใช่ติดอันดับยอดนิยม ใช่ มีอยู่สามภาค
นี่ฮะตอนนี้เข้าเจ็ดร้อยล้านแล้วนะครับทีนี้พอพอได้ตามเป้าเนี่ยความจริงแล้วเนี่ย
ทางต้องเตนะฮะภูมิกับสับปะเรอเนี่ยเขาก็บนเอาไว้ด้วยนะฮะ
วันนี้เขาก็เลยแต่งหญิงนะฮะรำแก้บน หลังจากหนังที่เขากำกับเนี่ย
ทำรายได้ทะลุเป้านะฮะต้องเปทิติศรีนวล ภูมิกับ สับปะเรอนะฮะ
อายุยี่สิบเจ็ดปีเท่านั้นฮะนี่รายได้เนี่ยสับปะเรอเนี่ย
กำลังเข้าสู่เจ็ดร้อยล้านแล้วนะฮะตอนนี้หกร้อยล้านแล้วนะครับ
คุณต้องเตบอกตั้งใจมารำแก้บนที่หนังสับปะเลอ
ทำเงินทะลุเป้าทีแรกคิดว่าสักห้าสิบล้านก็เอาแล้ว
อืม อ่าแต่พี่ก้องห้วยไล่ที่เขาสนิทกันบอกเฮ้ยร้อยล้านน่าจะถึง ค่ะ
ตอนนี้ทะลุเกินหกร้อยล้านไปแล้วนะฮะนั่นน้องปริมนะในเรื่องนะขวามือ
อ่านี่ต้องเตเนี่ยซ้ายมือนั่นคุณยายในเรื่อง
ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่เจ็ดร้อยล้านนะครับ
บวงสรวงแก้บนครับเอาจริงๆมาแมนแก้บนที่ที่ได้บนไว้ว่าแบบ
ถ้ายอดมันเกิน ผมเองบนไว้ว่าถ้ายอดมันเกินห้าสิบล้าน
สิมาแต่งตัวเป็นนางรำรำให้เพิ่นนะครับ
พี่ก้องเพิ่นก็ บนไว้ว่าร้อยล้านก็สิมามามามีนางรำมาลำให้แบบ
สองร้อยหรือสามร้อยคนนี่แหละครับแล้วแล้วแล้วแต่เขาจะมาเกี่ยว
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับกะ ผมก็บ่คิดบ่ฝันว่ามันสิ
มาฮอดขนาดนี้แล้วก็ถ้า มันบ่แม่นผม ผมประสบความสำเร็จ
มันคือพ่อแม่พี่น้องประสบความสำเร็จเฮาประสบความสำเร็จไปนำกันครับ
ว่าก็คือขอบคุณที่สนับสนุนขอบคุณที่ support ที่ดีครับ
แล้วก็ ก็ก็สัญญาว่าที่พัฒนาตัวเจ้าของแล้วก็เรียนรู้แล้วก็เฮ็ดงานให้เต็มที่มากขึ้นกว่านี้ครับผม